ไปดูภารกิจนายกเศรษฐากันหน่อยครับเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกานะ ฮะ ค่ะ
ล่าสุดครับปิดจ็อบจบภารกิจด้วยการพบปะกับคนไทยในสหรัฐ
นั่งคุยเปิดอกเปิดใจกันเลยครับ
โมงเย็นวันที่ สิบหก พฤศจิกายนตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐ
ซึ่งจะช้ากว่าเวลาของไทยสิบห้าชั่วโมง
นายกรัฐมนตรีครับ นายเศรษฐาทวีสินแล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
จบภารกิจที่เมืองซานฟรานซิสโกครับพบปะคนไทยในสหรัฐ
แล้วก็มีการตัดพ้อหน่อยด้วยนะบอกว่าเนี่ยพอพูดว่า
อยากจะทำให้ประเทศไทยนั้นน่าสนใจดีขึ้นจนเด็กไม่อยากย้ายประเทศ
ก็ถูกค่อนแคะว่าอยากให้ลูกคนอื่นกลับไปใช้ชีวิตที่เมืองไทย
แต่ลูกชายตัวเองสองคนเนี่ยยังทำงานอยู่ต่างประเทศไม่ยอมกลับไทยเลย
นายกยอมรับนะครับว่าจุดนี้เมืองไทยยังไม่ดึงดูดให้เด็กๆกลับ
จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ตัดสินใจเข้าสู่เส้นทางการเมืองครับ
ภารกิจของรัฐบาลต้องทำให้ทุกประเทศรู้ว่าไทยนั้นพร้อมแล้วสำหรับการลงทุน
ไม่มีเวลาไหนที่จะดีไปมากกว่านี้อีกแล้ว

ก็ดีใจที่ลูกทั้งสองคนเขามีความสุขที่อยู่ในต่างประเทศ
เขาสามารถใช้ชีวิตใช้อิสรภาพที่เขาสามารถมีได้
แล้วก็ต้องยอมรับโดยตรงว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่ที่ดีกว่า
ที่สามารถ offer ให้เขาดึงดูดให้ให้ กำลังสำคัญของชาติ
หลายๆท่านที่นี่ก็นั่งอยู่นี่ด้วยสามารถกลับไป ทำมาหากินหรือไปช่วยกัน
เสริมสร้างความแข็งแกร่ง สร้างขีดความสามารถให้กับประเทศไทยได้
นายกเศรษฐาบอกด้วยนะครับว่าพยายามสานต่อสิ่งที่รัฐบาลชุดที่แล้ววางเอาไว้แล้วก็สร้างสิ่งใหม่ๆ
ส่วนจีนนั้นก็จะมาลงทุนสร้างรถยนต์ไฟฟ้า
ขณะที่เทสล่านั้นก็เจรจากับไทยประเทศเดียว
ก็เชื่อว่าภายในสามเดือนน่าจะมีคำตอบครับ
สาเหตุที่บริษัทต่างชาติย้ายฐานลงทุนไปที่เวียดนาม
จริงแล้วนายกเศรษฐาบอกว่าไม่ใช่ว่าเขากลัวรัฐบาลเรื่องของการขึ้นค่าแรงหรอกนะ
ตอนนี้ทั่วโลก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขารู้แล้วว่าไทยพร้อมต้อนรับนักลงทุน
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งครับมาถามว่า
ทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จแบบนายกบ้าง
ตัวของนายกเศรษฐาเนี่ยนะฮะแชร์ประสบการณ์ด้วยบอกว่าสอนลูกทั้งสามคนว่า
ก่อนจะไปเป็นนายคนให้เป็นขี้ฆ่าเขาก่อนในสามปีแรก
จะได้เรียนรู้ความอดทนและอย่าคิดรวยทางลัด
ความฝันจะเป็นจริงได้ต้องตื่นก่อนฮะลองฟังดูครับ
บอกเลยบอกว่า อย่างน้อยคุณต้องไปทำงาน ที่ บริษัทใหญ่ๆ
ผมใช้คำแรงกว่านั้นนะครับแต่อาจจะไม่แน่ใจเหมาะสมใช่ที่นี้หรือเปล่า

ก่อนก่อนที่คุณจะเป็นนายคนหรือว่าจะเก่งได้เนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อน นะครับ
ผมขอเลยว่า สามปีแรกเนี่ย ให้เขาไปทำงานที่บริษัทใหญ่ๆก่อน
ให้ไปเรียนรู้วิธีการทำงานนะครับเหมือนที่ผมเคยต้องเรียนรู้มา
ผมไปทำงานบริษัทฝรั่งผมก็ต้องตอกบัตรตอนเช้า นะครับ
จะออกไปไหน ระหว่างทำงานที่ต้องไปทำงานเกี่ยวกับ เกี่ยวกับบริษัท
ผมก็ต้องแจ้งให้หัวหน้าทราบก่อน ต้องเขียนให้ดูว่า
เป็นอะไรที่ผมที่ผมขอลูกผมสามคนไว้
นี่นะฮะภารกิจนายกเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวน่าจะเดินทางกลับมาถึงประเทศไทย
ช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ สิบเก้า พฤศจิกายนครับ ค่ะ